ของหนึ่งอย่างนะคะจะต้องทำได้หลายอย่าง
ตัวอย่างอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
นะคะฤดูแรงแบบนี้สร้างกำแพงด้วยโอ่งซะเลย

ใช่ค่ะเป็นกำแพงได้เก็บน้ำได้นะคะ
พระอธิการสำอางอภินนังโทนะคะอายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดโพทองนอกในตำบลคำหยาด

สร้างกำแพงด้วยโอ่งน้ำขนาดใหญ่แบบนี้รอบวัดเลยนะคะ
ก็สร้างความสนใจให้กับประชาชนที่ผ่านไปมา
นอกจากสร้างความสนใจแล้วมีประโยชน์ด้วย ค่ะ มีประโยชน์สิฮะ
พระอธิการสำอางนะคะบอกว่า
ทางวัดมีความคิดที่จะสร้างกำแพงขึ้นรอบวัด

หากจะสร้างกำแพงล้อมวัดต้องใช้งบประมาณที่สูง
จึงคิดหาวิธีที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างค่ะ
ประกอบกับปีนี้ภัยแรงส่งผลกระทบอย่างหนักชัดเจนนะคะ
ทำให้ประชาชนในพื้นที่เริ่มขาดแคลนน้ำ

อย่างแรกอุปโภคบริโภคก่อนนะคะ

ด้วยการเทคอนกรีตเป็นฐานก่อนเลยนะคะ

จากนั้นซื้อโอ่งขนาดใหญ่

ประหยัดกว่าการสร้างกำแพงวัดทั่วไป

อันนี้ใช้เงินกำแพงเนี่ยเวลาใครสร้างบ้านรู้เลยนะคะ
ไม่ใช่ถูกนะคะกำแพง
กำแพงทั้งรั้วเหล็กอะไรแบบนี้นะฮะ

จากว่าจะได้สร้างกำแพงที่ทำด้วยองค์ขนาดใหญ่แล้วนะคะ
เด่นเป็นสง่าอยู่บนหลังคาเมนเลยนะคะ
จะสร้างเป็นรูปยันบนหลังคา

ซึ่งเป็นการประหยัดเพราะว่าไม่ต้องใช้กระเบื้องไง
ในการมุงหลังคาแล้วก็แข็งแรงกว่าอีกด้วยนะคะ
เป็นซีเมนแล้วก็เพ้นรูปยันลงไป

แล้วก็มีความแปลกตาที่นี่แหละครับ
กำแพงโอ่งคิดดีมากครับท่านครับก็